เออ ไม่ไม่เช็ค

มีช่วงอินทัน
ก็ยังไม่มีความรู้หรอก

ไปได้

นี่อะ ไฟ

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
แพ็ค
สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

ใช่ใช่ใช่

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

เอ่อ ตัวสูงนะ

สวัสดีครับคุณผู้ชาย